คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ
คุณแม่เล็กธนภาก็ได้ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ
ซึ่งก็มีคุณตั๊กนี่แหละที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลย
ถูกต้องแล้วค่ะและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คุณตั๊กก็ได้ทำพิธีโกนผมเพื่อบวชชีพราม
และจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลครั้งใหญ่นี้นะคะ
ให้กับคุณแม่เพื่อให้คุณแม่นั้นหายป่วยโดยเร็วค่ะ
นักแสดงสาวอึมหมื่นล้านตั๊กบงกฎเบนจรงคกุล
สร้างความฮือฮาสนั่นวงการบันเทิง
หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ด้วยชุดนุ่งขาวห่มขาวและกลศีรษะ
พร้อมข้อความว่าตั้งใจบวชให้แม่

และแม้ต้องทำวัดทุกวันแต่ก็ยังไปเยี่ยมแม่ของเธอได้ตามปกติ
ท่ามกลางแฟนคลับที่แห่มาร่วมโพสต์ข้อความอนุโมทนาบุญ
และเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงสาวคนดัง
ทั้งนี้แม่เล็กธนภาชีพนุรักษ์วัย หกสิบเอ็ด ปี

โรคเบาหวานโรคไตและโรคหัวใจมานานหลายปี
กระทั่งช่วงวันปีใหม่ถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
จากสาเหตุเส้นเลือดในสมองตีบ
และยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ